ช่วงนี้เราจะเริ่มต้นด้วยความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะ
เขาอยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับท่านคงตามข่าวกันมาสองสามวันแล้ว
ที่เขาเล่นเปตองอยู่หน้าบ้านมีรถผ่านคันหนึ่งสุดท้ายเนี่ยถึงขั้นยิงกันเสียชีวิตไปสองแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งนะครับ
เดี๋ยววันนี้ค่อยค่อยไล่ให้ต่อนะฮะว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างอืม
แต่ท่านผู้ชมครับเรามีภาพจากคลิปนะฮะคือคลิปเหตุการณ์ต่างเนี่ย
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นถนนหน้าบ้านตรงนั้นนะฮะอืม
ภาพจากทางลูกชายของผู้ยิงที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามีให้ดูแน่
แต่ดูตรงนี้ก่อนนี่เป็นคลิปจากคนที่เขาเป็นหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ
ที่เขาถ่ายเอาไว้นะครับก่อนที่จะมีการยิงกันเกิดขึ้นนะเดี๋ยวไปดูนะครับท่านผู้ชมครับ
คลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เออเดี๋ยวกูกราบให้กราบง่ายนิดเดียวมาเอาเอาตีนมาตีนมา อ้าวกราบให้ไง มึงมึงไปเถอะไอ้ไอ้ดำไอ้ไอ้ไอ้ไอ้
ขี้เรื้อนมึง เออ ไม่บาปเหรอเอาเรื่องตามสบายเลย เออด่าเขาก็ด่าเขาเองยกให้หมดละ ไม่เอาแล้ว
ก็มึงขวางทางให้กูเข้าบ้านอะ ไปไปไป ไปอะ เออ

ถามดิ ก็ถ่าย ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย

ถ่าย ไม่ได้ถ่าย ไว้ถ่ายไว้แล้วมึงถ่ายทำไม มันเอาออกไปเลย

มึงไปทำสารพัดวิธีมึงเนี่ย ทำทุกอย่าง ขายที่ยังไง คุณไปขายที่ ขาย เฮ้ยจะไปคุย
ไปคุยเรื่องนี้ไม่คุย ไปไปไปไป หกปีแล้วใช่ไหมที่มึงตั้งจะเอาที่ ไป ไป แค่นั้นนะคะ ไม่เอาหรอกเถอะไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาปากผมต้องของกูดิปากเก่งนี่บ้าทำพ่อกูดิ
ไปเพิ่มไป go home. ขอโทษจะไปแจ้งความ หมายความว่ายังไงวะ มึงยิงปืนขู่เขามึงขู่จะฆ่าเขา โถ่ไอ้บ้าไป แล้ว เฮ้ย ไป
คุยเขาทำไมเออแล้วปล่อยคุย
ไปไปไป ไอ้ภูมิมาแย่งขึ้นศาลรับสารภาพไอ้ โอ้ยไอ้หมาวัดไอ้หมาวัด ไอ้หมาวัด หมาวัด เรียกไอ้หมาวัดใครวะ มึงว่าไอ้หมาวัด พอแล้วค่ะอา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
ไม่ว่าเราหรอกมีใครก็กล้าว่าเราหรอก

นี่นะฮะ เออเดี๋ยวกูกล่าวให้

ก่อนที่จะมีการยิงกันเกิดขึ้น
คลิปนี้เป็นคลิปที่บันทึก

คำว่าหมาวัดหมาวัดอยู่หลายครั้ง

นี่ฮะแสดงว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ย

ทั้งสองฝั่งมีการบันทึกคลิปเอาไว้
ใช่ค่ะ นี่นะฮะ

เป็นภาพกว้างของกล้องวงจรปิดที่เป็นสีขาวดำเนี่ย
จะเห็นชัดว่าช่วงเวลาตรงนั้นที่มีการเถียงกันเนี่ย
แต่ละฝั่งเนี่ยตรงเนี้ยทางเรือตรีธรรมนุก็เป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย

แล้วนายปองภูมิลูกชายของนายธุรการเนี่ย
ก็ถ่ายคลิปเอาไว้เหมือนกัน ค่ะ

เป็นช่วงที่มีการยืนโต้เถียงกันอยู่

อีกคลิปนึงเนี่ยคลิปนี้จะสั้นหน่อย

แต่จะเห็นชัดตอนที่เถียงกันไปแล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้น
ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปจากการถ่ายในมือถือของ
หนึ่งในผู้ตายนะฮะค่ะคือนายสมัติวัยสี่สิบปี

ชัดมากอะค่ะเนี่ยหยิบปืนขึ้นมาขึ้นไกลแล้วยิงเลย
ซึ่งกางเกงสีแดงเสื้อกล้ามขาวที่ยืนอยู่หน้าบ้านนี่ฮะ
นี่คือเรือตรีธรรมนุใช่ค่ะที่ถูกยิงคนแรกเลย

ส่วนมือถือที่แบบโอ้โหเหมือนกับตกลนภาพ
หงายไปเลยเนี่ยคือมือถือของนายสมัติ
ซึ่งก็คือหนึ่งในผู้ตายมีสองศพนะฮะ

คือนายสมัติเนี่ยพอเห็นยิงตรงเนี้ย เหมือนกับเขาก็วิ่งเข้าไปในบ้าน

พอวิ่งเข้าไปในบ้านเนี่ย นายธุรการก็วิ่งตามไปต่อ

ซึ่งในบ้านเนี่ยมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตอีกหนึ่งคือนายสมัติ
แล้วก็คุณพ่อของเขาก็คือนาวาเอก สัญชัย นะฮะ
ที่ถูกยิงอีกนะครับ ตรงนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จุดที่เป็นหน้าบ้านนะที่เป็นภาพขาวดำ
จะเห็นว่ามีการไล่ยิงนะแต่ขอดูภาพตรงอ่าตรงนี้หน่อยนี่นะฮะ
แล้วจะเห็นว่า ถ้าดูเห็นตรงกลางไหมคะคุณบาส
นั่นคือคุณสมัติเขายืนถือมือถือถ่ายอยู่นี่
นี่คือจังหวะต่อเนื่องพอเขาวิ่งหนีเข้าไปปุ๊บ
มือถือหล่นแล้ว คนยิงก็วิ่งตามเข้าไปไล่ยิงต่อในบ้าน
แล้วนายปองภูมิลูกชายของนายธุรการ นี่ค่ะ
คือความจริงเนี่ยเขาก็ต่างฝั่งต่างยืนถือมือถือถ่ายคลิปกัน
ตอนที่มีการโต้เถียงกัน ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีการยิงเกิดขึ้นนะขณะนั้น
ค่ะแล้วเรือตีธรรมนุถูกยิงคนแรกเลย
ค่ะ นี่เหตุการณ์เป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนนายปองภูมิที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ย
คือตอนแรกที่เห็นคลิปกันเนี่ยตอนนั้นทุกคนก็ยังงงงอยู่ที่

ยังเอ๊ะ ผู้ชายคนนี้เขาถ่ายคลิปเดินไปตามถ่ายคลิปอย่างนี้เขาไม่กลัวถูกยิง

สุดท้ายคือเขาคือลูกชายของ นายธุรการคนยิง

ปองภูมิเนี่ยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือเล่าให้ฟังตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะให้ดูคลิปของนายปองภูมินะ
พอระหว่างที่เขาโต้เถียงกันตอนแรกเนี่ย ทางฝั่งของ ญาติญาติทางฝั่งคนที่เป็น ฝั่งญาติที่ไม่ใช่ฝั่งของนายธุรการเนี่ย
เขาโทรไปแจ้งตำรวจแล้ว เพื่อจะให้มาระงับเหตุตอนที่มีปัญหายืนถกเถียงกันเนี่ย แล้วพอนายธุรการวิ่งเข้าไปเนี่ยไล่ยิงเขาก็ออกมาเนี่ย
ตำรวจก็จะมาถึงพอดี ตำรวจมาถึงพอดีก็คุมตัวไว้ได้พอดี นะฮะค่ะ อืม
นายปองภูมิบอกว่าไอ้คลิปตรงนี้ในมือถือของผมเนี่ย
ให้เป็นหลักฐานกับตำรวจไป ค่ะ
แล้วก็ให้กับพี่หนุ่มกัญชัยด้วย อ่า อืม
ซึ่งต้องขอบคุณพี่หนุ่มกัญชัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับทุกผู้ชมครับ
ดูเลยแล้วกันนะคลิปของนายปองภูมิ
คลิปตรงนี้จะเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลยจนตำรวจมา

ในคลิปนี้จะเห็นความชุลมุนวุ่นวายนะครับหลังจากนายธุรการเนี่ย เหนี่ยวไกยิงแล้วก็วิ่งเข้าไปไล่ยิงในตัวบ้าน หลายคนที่อยู่ตรงนี้ก็วิ่งหนีกันโอลหม่าน นะฮะ ค่ะ
แล้วเนี่ย เข้าไปยิงเนี่ยตั้งแต่ยิงนัดแรกเลยนะที่โด
เรือตรีธรรมนุเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ ใช้เวลาทั้งหมดไปไล่ยิงใน
บ้านต่อเนี่ยรวมแล้วยี่สิบสองวิ

ชายเขาเรียกอยู่เนี่ย เสียชีวิตไปสอง
ศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง

ด้วยกันนะครับ แล้วเขาก็เดิน

นกให้เรียกรถพยาบาลด้วย
นานมาก เร็ว

ไม่ต้องกลัว ไม่หนี กู ไม่หนีพวกมึงกูถ่ายกูถ่ายไว้ลูก
ไม่ทำอะไรหรอกไม่ใช่ ไอ้ลูกนั่งนี่ จ้างตัวนี้
ให้ คุณพ่อ ผมปัญญาชน
คุณลุงครับแจ้งที่ คุณพ่อยิงพวกไอ้เหี้ยนี่ครับคุณลุง คุณพ่อยิงแล้วครับคุณพ่อยิงแล้วครับคุณลุง ยิงไอ้พวก
ข้างบ้านที่เป็นปัญหาครับคุณลุง ตายแล้วครับคุณลุงหนึ่ง คุณลุงครับผมขอความช่วยเหลือด้วยครับคุณลุง มันขวาง
ผมเข้าบ้านคุณลุง แจ้งประจำเลย คุณพ่อเลยออกมาช่วยคุณลุง ตายหนึ่งครับคุณลุง สังคม มีคนชั่วอยู่แต่ผมได้เรื่องกับผมเราไม่เป็นไรผมปัญญาชน อย่าไปเชื่อผมรับกุญแจมือ ครับคุณลุง ครับคุณ
ตำรวจมาแล้วครับคุณลุง คนตายข้างในเรา เร็วๆเข้ามานั่งใน ไอ้จอบคุม
ผมไปกับคุณพ่อผมไปกับคุณพ่อผมไปกับคุณพ่อ ผมเข้าใจ ไม่ไม่ไม่ไม่ เข้าใจ
บอกโทรหาลุงกิจสนะทนายความบอกไปโรงพัก ได้คุณพ่อ
ขึ้นรถเลยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวผมตั้งสติก่อน เดี๋ยวผมตามไปคุณพ่อ คุณพ่อเดี๋ยวผมตามไปคุณพ่อเดี๋ยวผมตามไปนะ
คือระหว่างนี้เนี่ยนายปองภูมิลูกชายของนายธุรการมือยิงเนี่ย
ก็ยังบันทึกคลิปด้วยมือถืออยู่ตลอดเวลา
แล้วที่ได้ยินเสียงเขาคุยเหมือนกับคุยกับใครสักคนหนึ่ง
เรียกคุณลุงคุณลุงเนี่ย แล้วก็ร้องไห้อะ
คือเขาโทรศัพท์คงจะมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
คุณลุงคนนั้นคือทนายความ ที่ว่าคุณพ่อเขาบอกอะที่นายธุรการบอกอะ
เมื่อกี้บอกโทรหาลุงกฤษณะให้ไปเจอเลยที่สอนอ
คือทนายความ นายปองภูมิลูกชายของนายธุรการก็ เสียงละล่ำละลักเหมือนกับร้องไห้ ค่ะ อื
เสียงสั่นเลยบอกคุณลุงพ่อยิงไปแล้ว
นี่นะฮะตำรวจสายตรวจที่ได้รับแจ้งเหตุเรื่องให้มาระงับเหตุเรื่องคนทะเลาะวิวาสอะไรเนี่ย
จะมาที่บ้านหลังเนี้ย ที่ซอยอำนวยผลแปด แถวบางกอกน้อยกรุงเทพเนี่ย ค่ะ
มาถึงก็โอ้โหคือความแหม่นี่ตอนจะเข้าไปอีกรอบนึงนะฮะ

คือตำรวจพยายามจะคุมตัวแล้วแต่เหมือนวิ่งกลับเข้าไปอีกทีนึงค่ะ
แต่ตำรวจมาถึงเจอเนี่ยยึดปืนไปก่อนแล้ว ค่ะ
เขาจะวิ่งไปโวยวายอีกรอบนึงเนี่ยแต่ตรงนี้ปืนไม่มีแล้ว ค่ะ
ปืนถูกยึดไปแล้วนะฮะ สุดท้ายเขาก็ให้ตำรวจคุมตัวไปโรงพัก
ก็บอกผมขอตั้งสติหน่อยแล้วก็บอกลูกชายว่าให้โทรไปหาลุงกิจสนะ
ซึ่งก็คือทนายความ นี่นะฮะ จากนั้นลูกชายเนี่ย
ก็โทรคุยกับทนายความไปด้วยนะครับแล้วจะมีภาพสุดท้ายเนี่ย
คลิปนี้จะยาวประมาณห้านาที ขอบคุณพี่หนุ่มกัญชัยด้วยนะฮะ
เพราะว่าทางคุณปองภูมิเนี่ยเขาให้คลิปนี้ไว้กับพี่หนุ่มกัญชัยด้วย
ผมก็ได้รับต่อมานะครับก็นำมาให้ท่านได้ชมกัน
พอพ่อเขาถูกคุมตัวไป ปองภูมิก็เดินกลับไปที่บ้าน
ลักษณะมือถือยังถ่ายอยู่แล้วก็ยังคุยโทรศัพท์อยู่ด้วย

ครับคุณลุง ตำรวจเขามาแล้วครับผมต้องเอาโทรศัพท์ไป

คุณลุงคือมันมันขวางผมมันขวางมันมาหาเรื่องเลยคุณลุง

ไม่ครับตำรวจมาพอดีครับ

ได้ครับคุณลุง ครับผม สวัสดีครับ
มีกระแสข่าวมาว่า

นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนช่วงเย็นค่ำ
เป็นบ้านของครอบครัวใหญ่ในซอยอำนวยผลแปดที่บางกอกน้อยกรุงเทพ
มีผู้เสีย ชีวิตสองศพ บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับคุณลุง คือมัน มัน ขวางผม

ยิงคือนายธุรการวัยหกสิบเจ็ดปีนะครับผู้ที่เสียชีวิตมีเรือตรีธรรมนุอายุหกสิบเอ็ด
กับนายสมัติอายุสี่สิบซึ่งนายสมัติคือลูกชายของนาวาเอกสัญชัยวัยห้าสิบ
คือเริ่มแรกเนี่ยนายปองภูมิเขาขับรถจะเข้าบ้านก่อน
ตอนขับรถจะเข้าบ้านเนี่ย มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
นายปองภูมิเนี่ย เขาก็จะต้องผ่านซอยบ้าน เดี๋ยวขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยนะครับที่นายปองภูมิขับรถ จะเข้าบ้านลูกชายของนายธุรการมือยิง
จังหวะนี้ทางกลุ่มของคนเจ็บ แล้วก็คนเสียชีวิตเขากำลังเล่นเปตองกันอยู่
หมู่เครือญาติก็อยู่หลายคนนั่นแหละนะฮะ
คือบ้านของนายปองภูมิกับนายธุรการเนี่ยเขาจะอยู่ท้ายซอยนะครับ
ลักษณะเป็นบ้านที่อยู่กันเป็นครอบครัวแต่บ้านของผู้ก่อเหตุอยู่ท้ายซอย
เวลาจะเข้าออกต้องผ่านซอยตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไล่ให้อีกทีนึงนะครับ
แต่บอกเป็นข้อมูลเบื้องต้นก็คือเหมือนกับว่าเขามีปัญหาเรื่องของที่ดินของบ้านหลังท้ายซอยของนายธุรการอยู่แล้ว
ค่ะ กับทางฝั่งของญาติพี่น้องในครอบครัวคนอื่นๆนะครับ
ซึ่งทางฝั่งของนายธุรการเนี่ยเขาจะเป็นทางฝั่งเขยพี่น้องกันจริงเนี่ยลูกพี่ลูกน้อง
ญาติพี่น้องเนี่ยเขาจะเป็นฝั่งทางภรรยากันนะทางฝั่งนายธุรการเนี่ยเขาเป็นฝั่งเขย
คือนายธุรการเนี่ยเหมือนกับว่าเคยเอาที่ดินเนี่ยไปจำนองแล้วหลุดจำนอง
ญาติก็เลยไปตามซื้อมาเพราะไม่อยากให้ใครเนี่ยได้มาอยู่ในผืนดินผืนที่ดินผืนเดียวกัน
แล้วหลังก็เลยมีปัญหากันเรื่องทางเข้าออกถึงขั้นเนี่ยมีการว่ากันอะไรกัน
สุดท้ายเนี่ยยิงกันแต่เรื่องที่ว่ากำลังเล่นเปตองกันอยู่แล้วขับรถผ่านเนี่ย
แล้วมีปัญหาเรื่องกำลังทอยเกมสุดท้ายอะไรลูกชายเปิดกระจกออกมาคุยสุดท้ายขับรถฝ่าเข้าไปแล้วไปบอกพ่อ
แล้วพ่อก็เดินออกมาคุยอีกรอบค่ำแล้วก็ยิงกันจนเสียชีวิตไปสองสาหัสไปหนึ่งเนี่ย
ตรงนี้เนี่ย คือแม่มันก็ถึงขั้นยิงกันตายแล้วก็เจ็บขนาดนี้ไม่ได้
อ้าวนี่คือคลิปเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับท่านคงได้เห็นแล้ว ถ้าไล่เรียงเนี่ยอันนี้คือเหตุการณ์แรก
ลูกชายของนายธุรการมือปืนขับรถกลับมาจะเข้าซอยที่บ้านซึ่งต้องผ่านถนนตรงนี้ นะฮะ
เป็นถนนของครอบครัวเขานะฮะเป็นทางผ่านที่จะต้องผ่านบ้านหลายหลังแล้วเหมือนกับมีปัญหาตรงนี้
พอขับเข้าไปในบ้านปุ๊บไปบอกพ่อ ว่าคุยอะไรกันอะไรยังไงก็ไม่รู้สุดท้ายพ่อออกมา พ่อออกมาแล้วมายืนโต้เถียง ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นคลิปนี้คลิปนี้คือเรือตรีธรรมนุถ่าย อีกคลิปหนึ่ง เป็นนายสมัติซึ่งก็คือหนึ่งในผู้ตายเหมือนกับเรือตรีธรรมนุเป็นคนถ่าย ค่ะ
เถียงกันเถียงกันแล้ว มีการยิงกัน พอมีการยิงกันก็ไล่ยิง ไล่ยิงก็จะเป็นคลิปเหมือนกับที่ท่านดู ทั้งภาพวงจรปิดแล้วก็คลิปที่นายปองภูมิใช้มือถือของตัวเองนายปองภูมิลูกชายของนายธุรการเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างนี้นะฮะแต่นายธุรการเนี่ยถูกคุมตัวได้ตั้งแต่วันเกิดเหตุเลย วันนี้เนี่ยนาย ค่ะ
ธุรการเนี่ยสอนอบางขุนนลเนี่ย เขาเอาตัวออกมาแล้วใช่ไหม เอาออกมาแล้วค่ะ
ไปฟังนายธุรการหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าสอนอบางขุนนลคุมตัวเอาไว้ฝากขังที่สารอาญาตลิ่งชันนะคะ
ซึ่งระหว่างที่นายธุรการจะขึ้นรถเนี่ยคือเราก็ได้คุยกับเขา
ก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาให้สัมภาษณ์นะคะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขาถูกด่าว่าเขาเป็นหมาวัด
คำนี้ มันจี้ ใจดำเขาเพราะตัวเขา เองเนี่ยเคยอาศัยอยู่ที่วัด จริง สู่หัวใจ นักข่าวทุก คน ผม ชอบเคารพใน
แต่เขาบอกแบบนี้นะคะว่าเขาไม่ได้เจตนาจะยิงให้ถึงตาย
เพราะเขาเองก็ไม่ได้ยิงปืนมานานแล้วแล้วก็ฝากขอโทษไปยังผู้ตาย
ไปยังครอบครัวด้วยแล้วบอกว่าอยากจะเอาเงินไปช่วยเหลืองานศพ
ส่วนประเด็นเรื่องข้อพิพาทที่ดินอะไรพวกนี้เนี่ยยอมรับว่ามีอยู่จริง
ครับแล้วตั้งใจว่าสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทยปีหน้าเนี่ย
นัดจะไปไกล่เกลี่ยกันอยู่แล้วแต่มันดันมาเกิดเรื่องนี้ซะก่อนค่ะ
นี่ก็คือที่ดินที่มีปัญหาพิพาทกันมานานนะคะครับ
โอ้ด้วยความยินดีที่ได้ได้พูดกับพวกคุณนะครับ
เพราะว่าที่ผมไม่พูดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบอกว่ามันเป็นปัญหาสังคมสังคม
เพราะว่าผมมีหัวใจบอกว่าวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
เราพบกันที่ศาล เขาจะเป็นจำเลย
ผมเนี่ยเป็นเมียผมเป็นโจทย์แล้วผมจะเรื่อง
จูนกับเขาเรื่องอะไรจูนกับเขาเรื่องที่เป็นความกันอยู่เนี่ย
เรื่องอะไรที่ดินป่ะ ห้าถูกต้องครับห้าหกปีมรดกที่เขามีปัญหากัน
ซึ่งผมนี่เป็นเขยไม่เกี่ยวเลยว่าไม่เกี่ยวเลย
ลูกชายผมก็ไปโดนมาไม่เกี่ยวเลย หมูอยากจะขอโทษอะไรเขาไหมคนตายอะ
ผมนั่งอยู่ในในห้องขังเนี่ยนะผมนั่งสวดมนต์นะ
แล้วเราก็พบว่าเมื่อวานผมบอกท่านรอง ท่านรองไปแล้วว่าผม
อยากขอโทษเขาอยากเอาเงินไปช่วยงานศพ
เขาพูดกับเราไม่ดีก่อนใช่ไหม แน่นอนครับมันบันดาลโทสะ
เรียกไอ้ไอ้หมาวัดไอ้หมาวัดไอ้หมาวัดกับคนที่อยู่วัดเนี่ย
ผมอยู่ว่าไม่ได้ไม่ตั้งใจเลยไม่ตั้งใจเลยผมยิงไม่ได้เล็งเลย
ผมไม่ยิงปืนมาไม่ยิงปืนเป็นสิบปีแล้ว
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ตอนแรกคลิปที่เราให้ดูค่ะก็มีที่ว่าเป็นเสียง
เป็นคลิปที่คนตายถ่ายอะครับก็จะมีคำพูดที่พูดคำว่าหมาวัด
หมาวัดอยู่หลายครั้งเหมือนกันเนี่ยค่ะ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
นั่นแหละฮะคือ เขาบอกคำนี้คือชนวนที่มันจี้ใจดำเขา
จนทำให้เขาตัดสินใจก่อเหตุ แต่สุดท้ายเนี่ย แม้ว่าความอดทนอดกลั้นของคน
แต่ละคนมันจะมีขีดจำกัดหรือไม่เท่ากันแต่คุณก็ไปยิงกันตายอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะเบื้องต้นโดนเนี่ยห้าข้อหานักเลยนะคะ
หนึ่งคือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนสองคือพยายามฆ่า
สามคือพกพาอาวุธปืนนะคะพาอาวุธปืนไปในเมือง
หมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
สี่คือยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
และห้าบุกรุกเคหสถาน
ตำรวจคัดค้างการประกันตัวท้ายสำนวนนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยโหดเยี่ยมแล้วก็อุกอาจจริง

แต่คำถามก็คือแล้วลูกชายของเขานายปองภูมิรวมทั้งภรรยาเนี่ย

บ้านอยู่หลังในสุดท้ายสุดของซอย
ที่ต้องผ่านบ้านเครือญาติโดยเฉพาะบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย

แล้วเขายังอยู่ที่บ้านกันได้ไหมยังอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
คือตกลงนายปองภูมิเนี่ยวันนี้เราไปคุยด้วยนะครับ
นายปองภูมิวัยยี่สิบเจ็ดปีลูกชายของนายธุรการผู้ก่อเหตุ

กลัวด้วยกังวลด้วยก็แหมเหตุการณ์มันโอ้โหขนาดนี้ใช่ไหม

คือนายปองภูมิเนี่ยบอกว่าหากย้อนเวลาได้นะ
เขาจะไม่ขับรถเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้น
ที่กลุ่มญาติญาติเนี่ยกำลังเล่นเปตองกันอยู่ในวันนั้นเลย

เขาบอกที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงตลอด
ไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้น

เขาเป็นคนเริ่มในการโต้เถียงกับกลุ่มญาติคนเจ็บคนตายก่อน
จนพ่อซึ่งอยู่ที่บ้านได้ยินเสียงแล้วมาทราบเรื่องราว

แต่เขาไม่รู้จริงว่าตอนนั้นพ่อเอาปืนติดตัวมาด้วย
ปองภูมิบอกว่าหลังจากเกิดเหตุตัวเขาและแม่ไม่กล้ากลับไปอยู่ที่บ้าน
กลัวว่าจะได้รับอันตรายนะครับส่วนตัวแม่เองก็รู้สึกผิด
ที่พ่อเนี่ยเอาปืนไปไล่ยิงใส่ญาติของตัวเอง
แต่เหตุการณ์ตอนนี้คือในปองภูมิเขาบอกว่า
มันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้ว
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ

แต่ว่าด้วยตรงนั้นถ้าอยู่ในสถานการณ์ภูมิกลัวนะภูมิใจ

ถ้าจะให้วิ่งหนีไปเลยไม่ถ่ายก็ไม่ได้
ใช่หรือว่าจะให้เขาไปห้ามคุณพ่อแบบ
คุณพ่อหยุดเถอะหรือว่าไปขวางไปจับปืนอะไรอย่างนี้

พอได้เห็นก็เพราะว่ามันก็เหมือนคนต่างคนต่างเห็นว่า

ถามว่ากลัวไหมก็กลัวครับกลัวอยู่แล้ว

ย้อนกลับไปได้นะครับพี่ถ้าย้อนกลับไปได้จริงนะ

จอดด้านนอกแต่ว่าจอดไม่ได้เพราะรถมันไม่มีที่จอดครับ

ให้ให้สู้เพราะว่ามันก็ต้องยอมรับความจริงนะ

ก็อยากจะตอนนี้ก็คือปรึกษากับทนายว่า
คือเราทำเราทำเพราะว่ามันคือเกิดจากความผิดพลาดจริง

วันนี้ทางลูกชายเขาก็มาทำเรื่องยื่นเรื่อง

จะขอประกันตัวพ่อนะครับ

คือทางทนายความบอกว่าจากการให้ปากคำกับตำรวจเมื่อคืนนี้ของนายธุรการผู้ต้องหา
ได้ยอมรับในบางข้อหาและปฏิเสธในบางข้อหานะครับ
แต่เบื้องต้นก็จะ หาทางนำเงินไปช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
แล้วก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณอย่างนี้
ค่ะ ซึ่งจริงๆเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความคือแสดงความคิดเห็นกันมาเยอะมาก
หลายคนบอกว่าถ้าลูกชายไม่เริ่ม มันอาจจะไม่บานปลายมาถึงขนาดนี้หรือเปล่า
หลายคนก็บอกด้วยซ้ำว่าแบบนี้เนี่ยลูกชายก็ต้องโดนแบบดำเนินคดีด้วยไหม
เราได้คุยกับพันธ์ตำรวจเอกธีระเถรพัฒน์ผู้กำกับการสอนอบางขุนนล
ผู้อำกับบอกก่อนเลยว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอน
และจะตรวจสอบกรณีที่ฝ่ายลูกชายผู้ต้องหาก็คือในปองภูมิเนี่ย
เรียกร้องให้มีการตรวจสอบพยานหลักฐานหาข้อเท็จจริงและมูลเหตุในการก่อเหตุ
ส่วนกรณีที่นายปองภูมิลูกชายเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็เดินตามถ่ายคลิป
ทำให้เราได้เห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็ไม่มีการห้ามปรามพ่อ
เรียกแค่ว่าคุณพ่อกลับมาครับคุณพ่อกลับมาครับ
แต่ไม่มีการห้ามว่าคุณพ่ออย่าคุณพ่อหยุดอย่าทำเขา
แบบนี้เนี่ยจะถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องไหม
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานนะคะ
ถ้าเจอพยานหลักฐานที่มันชัดเจนว่าเกี่ยวข้อง

เพราะว่าในส่วนของผู้ต้องหาก็รับบางข้อปฏิเสธบางข้อ
ท่านผู้ชมครับในฝั่งของผู้สูญเสียนะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน

นี่คือภรรยาของเรือตรีธรรมนุนะฮะ ค่ะ
เรือตรีธรรมนุที่ถูกยิงคนแรกเลยครับ คุณนริน คุณรินแจ้งจิตอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ เธอบอกว่า ค่ะ
เนี่ยสามีเนี่ยยังไล่ผู้ก่อเหตุอยู่เลยบอกเออให้กลับไปเถอะ
ก่อนจะถูกยิงเป็นคนแรก
โดยกรณีที่ถูกกล่าวหา
ที่ว่าผู้ต้องหาบอกว่าทำไปเพราะว่าทนไม่ไหว
เพราะว่าถูกด่าว่าเป็นหมาวัดนะ
แล้วถ้าจะหาว่าสามีเธอด่าเนี่ยขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เพราะเรือตรีธรรมนุสามีเธอไม่ได้พูดไม่ได้ด่า
แต่คือคนห้าม จากนี้ไป จะไปแจ้งความเอาผิด
กับนายปองภูมิลูกชายของนายธุรการผู้ต้องหาด้วยนะครับ
แล้วจะไปขอยื่นคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหา
เพราะเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือการพกปืนมา
มีเจตนาจะฆ่าตั้งแต่ต้น
เพราะพกปืนมา ค่ะ ส่วนประเด็นที่ครอบครัวของฝั่งผู้
บอกว่าเนี่ยตอนนี้ลูกชายเขากับภรรยาเขาไม่กล้ากลับเข้ามาอยู่ที่บ้าน

กลัวว่าจะเกิดอันตรายหากกลับมาบ้าน
แล้วบอกว่าจะมาเยียวยาครอบครัวคนตาย
ตรงนี้เนี่ยทางภรรยาของผู้เสียชีวิตว่าอย่างไรเนี่ย
ท่านฟังนะฮะ บอกว่าตาหมุนรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจ อยากจะมาช่วยเหลืองานศพอยากจะเยียวยา โอ้โหมึงพูด

มัน เขาอ้างโอ้โห โอ้โห

มันไม่ได้คิดอย่างที่มันพูดหรอกมันแค่พูดเอาตัวรอดจริงๆไม่เชื่อ ไม่สำนึก เรามองว่าเขาสำนึกผิดจริงไหม อยากถามเขาไหมว่าเขามายิงผัวเราทำไม ไม่อยากถามหรอกมัน จริง
มันบ้าไปแล้วไอ้บ้าเนี่ยจริง ไม่ไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะขอแจ้งอย่างเดียวให้มันตายอยู่ในคุกแหละจริง
ไม่ต้องมาขอโทษอย่างมันคำนี้ ไปเถอะไปเถอะทะเลาะไม่ไม่มีประโยชน์นองอย่างนั้นนะ
มันก็คงจะโมโหด้วยมันก็เลยคนแรกเลย
เราเห็นภาพเขาตายแบบทำใจไม่ได้เพราะว่าโอ้โหมันยิงสมองไหล เห็นใจมันร้ายมาก
มันพูดอะไรมันก็พูดได้เพราะว่าคนที่ตายเขาตายไปแล้วเขาไม่ได้ใช่ไหมโหย
แต่ตอนเห็นที่มันยิงหลานชายโหมันเยี่ยมขนาดไหน
มันยิงทะลุกระจกไปแล้วเห็นไหมทะลุกระจกไปแล้ว
มันยังมือเอื้อมหน้าต่างไปซ้ำอีกสองนัด ตายตรงหัวใจพอดี
เราไม่อยากจะไปต่อแยอยู่แล้วถูกจะให้มีเรื่องทำไม
เราก็อยู่อย่างนี้จนกระทั่งตายเราจะไปไหนกันใช่ไหมที่ทางอยู่ตรงนี้
ที่ถ้าไอ้เด็กชื่อภูมิพูดนะ ขอโทษเถอะ อย่าเอามาเป็นความจริงเลย
ทุกเรื่องเนี่ยไม่นับถือเพราะว่า
คือทางฝั่งครอบครัวของ ผู้เสียชีวิตเนี่ยแล้วก็เครือญาติเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรก

เรื่องการใช้อาวุธปืนอืมวันเกิดเหตุเนี่ย
คือเขาบอกว่ามันเจตนาฆ่าชัดเพราะว่าพกอาวุธปืนมาเลย
จะมาเถียงกันเคลียร์กันเนี่ยพกปืนมาทำไม
อย่างหนึ่งในกลุ่มญาติญาติเนี่ยบอกกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าถ้าย้อนไปเมื่อหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ ค่ะ
มันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะเขาถูก
นายธุรการแล้วก็ลูกชายเนี่ยใช้ปืนมาขู่มาแล้ว
หลังจากเข้าใจผิดว่าพ่อของเขาเนี่ย เอาปืนจะไปขู่ฝั่งนู้นก่อน
หลังเกิดเหตุยังไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
เพราะว่าตอนนั้นเชื่ออยู่แล้วว่าเรื่องระหว่างเครือญาติเนี่ย
ที่เกี่ยวข้องกับที่ดินอะไรเนี่ยกับฝั่งของนายธุรการเนี่ย
คงจะไม่จบลงง่ายเนี่ยเขาบอกเนี่ยเขามีคลิปเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย

นี่นี่คือนายธุรการใช่ไหมเสื้อเทา
ใช่ครับแล้วก็เนี่ยลูกชายเขาเนี่ยฮะ

ไปไป

ทั้งผัวทั้งเมียทั้งน้องเมียถ้าก็
ไอ้อ้วนไม่มีเจ็บหรอก
ไม่หาเรื่องใครหาเรื่อง
ทำทำท่าใส่ปืนไอ้ภูมิอะ แล้ววันก่อนมึงมา ยิงปืนที่มุมบ้านยิงทำไม

ปิ้วเหมือนเด็กครับเหมือนทักเด็กทักลูกหลานอะไรอย่างนี้

ก็ ก็มามาตะโกน ด่าพ่อผม มึงขู่ยิงลูกกูแน่จริงเอาปืนมายิงกับกูเลย
นี่ฮะหนึ่งในเครือญาติที่เขาเจอเหตุการณ์ตรงนั้น

เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้ในคลิปเนี่ยคนที่ถือปืนเนี่ยไม่ใช่นายธุรการ

แล้วปืนนี่คือปืนยาวเลยเหรอคะ?

แล้วก็ยังคิดอยู่ในใจว่ามันคงจะไม่ใช่แค่
เหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวซะละมั้ง

สุดท้ายเนี่ยมันมีเหตุจริงแล้วมันหนักหนาสาหัสกว่าวันนั้นอีก

ไม่ใช่แค่ถือปืนมาแต่ว่าโอ้โหคราวนี้เนี่ย

ฝั่งนายธุรการที่เอาปืนมาแล้วก็ยิงเข้าไป
ผมไม่รู้เลยว่าบ้านนี้เขามีปืนกี่กระบอกนะเนี่ย

นั่นน่ะสิค่ะ มีปัญหาเรื่องของปมที่ดินอะไรประมาณอย่างนี้

ผู้เสียชีวิตทั้งสองศพนะครับ
คือเรือตรีธรรมนุวัยหกสิบเอ็ดปี และนายสมัติวัยสี่สิบปี
ญาติรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่วัดมะลินะครับ
คืนนี้สวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่สอง
วันนี้ก็มีญาติญาติมีเพื่อนมาแสดงความอาลัยแสดงความเสียใจกันตลอดทั้งวัน
นางสาววันวิสาภรรยาของนายสมัติบอกว่าแม่ของสามีเนี่ยจะย้ำมาตลอด
ว่าต่อให้จะทะเลาะกันยังไงเนี่ยอย่าถึงขั้นลงไม้ลงมือ
เพราะว่าครั้งหนึ่งแม่สามีต้องไปห้ามนายปองภูมิลูกชายนายธุรการคนก่อเหตุ
กับสามีคือนาย กับนาวาเอกสัญชัย นะ คนเจ็บที่เป็นพ่อสามี
ตอนนั้นเคยทะเลาะกัน แล้วได้ใช้มือเนี่ยไปแตะที่หน้าของนายปองภูมิ
แตะเพื่อตั้งใจจะเรียกสติ ไม่ได้ตั้งใจทำร้าย
แต่ตอนนั้นพ่อสามีเนี่ยถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายมาแล้ว

ภูมิเป็นหลานของแม่ไงก็ไปตั้งสติภูมิอย่าว่าอย่าพูดอย่างนี้
ใช่ใช่แจ้งความหรืออะไรจนเป็นว่าทำร้ายร่างกายมั้ง
เขาก็ด่าไอ้ทางนี้ก็ด่าคือต่างฝ่ายต่างมีโมโหกันทั้งนั้น
แต่เราเนี่ยถ้าเห็นในกล้องก็จะรู้ว่าพี่ห้าม
ใช่ ใช่แล้วก็ยกมือไหว้อาคนที่ยิงด้วยว่า
ขอร้องขอร้องอย่ามาเลยลูกมาแล้วเดี๋ยวก็มีปัญหากันอีก
ถามว่าพี่โกรธไหมแต่พี่ไม่แค้นนะ
ถามว่าโกรธไหมโกรธเพราะว่า พี่บาทเป็นสามี
ทีนี้มาดูสาเหตุของการเกิดเหตุครั้งนี้ดีไหมค
หลายคนก็จะรู้สึกว่าเออมันพอกันทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า
ยั่วยุกันแต่มันก็ไม่ควรจะเกิดเหตุตายกันแบบนี้
ปัญหาที่แท้จริงเขาบอกว่ามันคือเรื่องปัญหาที่ดินที่พิพาทกัน
อืมดินที่ดินผืนนี้ที่พิพาทกันจนทำให้มันเกิดเหตุการณ์บานปลายขนาดนี้
บอกว่ามีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยหกไร่นะคะ
เป็นที่ดินที่มีทางเข้าออกแค่ทางเดียวซึ่งเป็นที่ดินที่บ้านนายธุรการเนี่ย
จะต้องผ่านบ้านของนาวาเอกสัญชัยที่เป็นเครือญาติกันเอาคุณผู้ชมไล่ดูนะ
ครับบ้านหลังที่หนึ่งเป็นบ้านญาติปล่อยให้คนอื่นเช่า
บ้านหลังที่สองเนี่ยคือบ้านของนายธุรการกับนายปองภูมิ
ซึ่งมีซอยเข้าเห็นไหมเห็นไหมจะมีซอยเข้ามาได้ทางตรงแล้วมีซอยเข้ามา
แผนผังตรงกลางนะคุณผู้ชมนั่นคือที่หกไร่นะคะ
ตำแหน่งหลังที่หนึ่งคือบ้านเช่าตำแหน่งที่สองคือตรงกลาง
คือบ้านในธุรการกับปองภูมิอืมตำแหน่งหลังที่สามคือบ้านเรือตรีธรรมนุ
โดยตีธรรมนุคือคนที่ถูกยิงคนแรกแล้วตายครับจุดที่สี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็คือบ้านของนาวาเอกสัญชัยกับนายสมัตินายสมัติก็คือคนที่ถูกยิงตายคนที่สอง อืม
ส่วนห้ากับหกเนี่ยเป็นตำแหน่งบ้านญาติเหมือนกันแต่ตรงนั้นปล่อยให้เช่า
นี่คือที่ดินทั้งหมดหกไร่ที่พิพาทกัน จุดที่พิพาทกันจริงอยู่ตรงนี้ค่ะ ครับ
ดูที่บ้านของนายธุรการนะคะตำแหน่งบ้านนายธุรการเนี่ย
มีพื้นที่ทั้งหมดคือหนึ่งไร่แล้วเขาแบ่งออกเป็นสามส่วน
ส่วนแรกคือตัวบ้านตัวบ้านก็คือที่ลูกชายเดินไปหยิบของหยิบของตอนถ่ายคลิปนั่นตัวบ้าน
ส่วนที่สองเป็นที่ดินว่างว่างที่เขาถมให้เป็นทางเข้าบ้านครับ
ส่วนที่สามนี่แหละค่ะคือส่วนเจ้าปัญหา
ส่วนที่สามคือส่วนที่อยู่ติดกันกับบ้านของนาวาเอกสัญชัยและเป็นที่ดินพิพาทระหว่างสองบ้านนี้
ครับเพราะนายธุรการเนี่ยเอาที่ดินจุดที่สามส่วนที่สามเนี้ยค่ะ
ไปจำนองแต่ปรากฏว่าขาดการชำระ
ถ้าคุณเอาไปจำนองแล้วคุณจ่ายเขาไม่ครบหรือคุณไม่จ่ายเขายึดถูกไหมคะ
ถูกต้องฮะบ้านถูกยึดไปขายท่อตลาดนาวาเอกสัญชัยก็มองว่าเฮ้ย
แต่มันเป็นที่ดินของเครือญาติอะสมมุติขายท่อตลาดแล้วคนอื่นมาอยู่แล้วมันจะอยู่กันยังไง
ในนี้มันญาติทั้งนั้นเลยก็เลยไปซื้อเอาไว้ ประเด็นอยู่ที่การไปซื้อกลับมาเนี่ยแหละค่ะ ไปซื้อมา
ครับนายธุรการบอกว่าเขาโดนโกงเหมือนกับว่าเนี่ยทำให้แบบบ้านไอ้ที่ดินตรงเนี้ยไปแล้วตัวเองก็จะซื้อเอาไว้เอง
เอาไว้เองอะไรแบบนั้นเลยกลายเป็นรอยร้าวกันระหว่างญาติกลุ่มนี้แล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้น
ครับโอ้โห แม่ แต่ก็นะ ปัญหาลักษณะแบบนี้นะฮะ
คือทางตัวนายปองภูมินี่ฮะถนนตรงเนี้ย คือ ถามว่า นายปองภูมิเขาบอกว่า
ถ้าวันนั้นเนี่ยถ้าผมรู้มันจะ บานปลายขนาดนี้ผมจะไม่ผ่านตรงนี้
ก็แสดงว่ามันอาจจะผ่านซอยอื่นได้หรือเปล่าถ้าจะไปถึงบ้านของตัวเอง
แต่ว่าปองภูมิเขาก็บอกว่าตรงนี้มันเป็นที่ลักษณะภาวะจำยอม
เขาบอกว่าตรงนั้นตอนนั้นมันไม่มีที่จอดข้างนอกจริง
เขาก็ต้องขับรถเข้ามาเพื่อจอดข้างในแต่เขาก็ยอมรับนะคะว่า
ผมเป็นคนเปิดก่อนจริงเป็นคนเริ่มแบบมีปากเสียงก่อน
แต่เขาบอกมันเป็นที่ภาวะจำยอมที่มันเหมือนกับว่าในหมู่เครือญาติแล้วต้องใช้ที่ดินร่วมกัน
มันต้องมีทางเข้าออกตรงนี้มันต้องผ่านได้
แต่บังเอิญเนี่ยเขาเล่นเปตองกันอยู่พอดี โอ้โหนี่ฮะไม่น่าเชื่อนะฮะ ค่ะ
ร่องรอยในที่เกิดเหตุนี้ยังมีคราบเลือดอยู่เลยอะ ชัดเจนเลยค่ะ
ตำรวจยังกันพื้นที่อยู่นะครับเอาล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
สารอาญาตลิ่งชัน พิจารณาแล้วให้ประกันตัวนายธุรการนะครับ
ด้วยหลักทรัพย์ห้าแสนบาท ที่ ลูกชาย กับทนายความนำ ไปยื่น ผมคิดไม่ ออกเลยคิดออกอย่างเดียวว่าเรา จะ
เมื่อช่วงสายสายวันนี้แล้วนี่คือล่าสุดนะฮะที่ผู้สื่อข่าวของเราได้สัมภาษณ์
ธุรการนะครับ เขาเปิดใจหลังจากได้ประกันนะครับ
บอกว่าเชื่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะกรรมเก่าที่เคยทำร่วมกันมา
เพราะวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือความจริงก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ
ตั้งใจว่าจะไกลเกลี่ยเรื่องที่มีปัญหากันโดยเฉพาะเรื่องที่ดินให้จบเรื่อง
ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีหน้า นายธุรการบอกว่านี่มันคือเวรกรรมจริง
ที่ทำให้ต้องมีเหตุการณ์เสียชีวิตแบบนี้เกิดขึ้น เวรกรรมเหรอคะ?
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะมันเป็นเรื่องของเวรกรรมกรรมเก่า อ๋อเหรอคะ
แล้วเขาบอกว่าเขาฝากบอกไปยังอีกฝั่งนึง ว่าไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไปยิงใครซ้ำอีก
ตอนนี้ต้องเป็นฝั่งเขามากกว่าที่เป็นฝ่ายกลัวว่าอีกฝ่ายจะมาเอาคืน
คุณคิดว่าเขาจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม เราเนี่ยต้องระวังตัวเกรงตำรวจยังสั่งให้ระวังตัวเลย
บุญกรรมรู้จักหรือยัง กรรมเก่ากรรมใหม่รู้จักหรือยัง
แล้วค่อยมาไปว่าคนเขา คุณสร้างทั้งกรรมเก่าที่เรายังไม่รู้
คุณสร้างทั้งกรรมใหม่ที่เรารู้เราเห็นเข้าใจไหมครับ
หลวง ปู่ฟักสันติธรรมโมเนี่ย มีจิตมาสื่อกับผมทางจิต
หลายครั้ง คือเรามองว่ามันเป็นเวรกรรมกรรมเก่าที่เราเคยทำกันไว้เหรอ?
ผมเชื่อเช่นนั้นแล้วผมก็เลยจะใช้วันที่สิบสี่กุมภาที่บอกเนี่ย
จะจูนกับเขา แล้วทำไมมันถึงไปไม่ถึงอะคะพี่?
ก็มันมันเป็นกรรมผมเชื่อในความเป็นกรรมของผมที่
แล้วก็เป็นกรรมของเขาที่เขาไม่มีสิทธิ์ไปถึง